ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะคอยรวยคอยรวย

เศรษฐีป้ายแดงวันนี้ร่วมพิสูจน์บททดสอบชีวิตสุดพลิกผันจากสาวไทยใหญ่สู่ข้าวซอยมาดามแอน
สูตรล้านนาแท้ที่ขายได้ถึงวันละหนึ่งร้อยห้าสิบชามล้างหนี้หมดภายในห้าปี
จากเด็กสลำสู่เจ้าของร้านข้าวหมูแดงหมูกรอบศรีวัดเชิญชิมเผยเคล็ดลับหมูกรอบที่กรอบนานถึงแปดชั่วโมง
กับน้ำราดสูตรเข้มข้นขายดีจนลูกค้าล้นร้าน
สวัสดี ค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ สวัสดี ค่ะ วาไรตี้ปากท้องของคนอยากรวย
กับรายการเศรษฐีป้ายแดง อุ้ยยังไงอะคะคุณแม่ เปิดใหญ่กว่าผัวฉันอีก
คุณแม่คะสวัสดีนะคะวันนี้ต้องบอกเลยว่าขอต้อนรับพิธีกรคนใหม่ของเราค่ะคุณแม่
คิมนะคะของเราเองนะคะคุณแม สวัสดี่ ค่ะ สวัสดีค่ะ
อย่าบอกว่าพิธีกรคนใหม่บอกว่าเป็นพิธีกรชั่วคราวแต่ไม่ค้างคืน
จะบอกว่าร้านนี้นะแม่ขายมาแล้วสิบห้าปีด้วยกัน
แต่ห้าปีแรกเนี่ยเขาขายปุ๊บล้างหนี้ได้หมดเลย อยากเจอเจ้าของร้านนะทำไงวะ
โอ้เขาทำยังไงละวันหนึ่งเขาขายวันละร้อยห้าสิบชาม นี่ ไปแม่ เร็วไปเร็ว
ถนนอิสรภาพแยกบ้านแขกร้านข้าวซอยสูตรล้านนาแต๊ะจากเชียงใหม่
ที่เจ้าของร้านเนี่ยเป็นคนไทยใหญ่จากเหนือย้ายมาสู้ชีวิตเปิดร้านนวดและร้านข้าวซอยนานกว่าสิบห้าปี
กับบรรยากาศร้านสไตล์ล้านนาและเมนูอาหารเหนือกว่าแปดสิบเมนูและวันนี้เจ๊คิมกับน้องจ๊ะก็ขอไปเปิดสูตรลับความสำเร็จ
ไปทำความรู้จักกับเจ้าของร้านข้าวซอยมาดามแอนกันเลยครับ ขายแต่ข้าวซอยอย่างเดียวเหรอคะ
มีหลายอย่างค่ะ มีข้าวซอยไก่ข้าวซอยเนื้อไส้อั่วแกงฮังเลแกงโฮะ มีอะไรบ้าง
สูตรข้าวซอยของร้านมาจากยังไงเป็นมายังไง มาจากอาไทยใหญ่ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าแอนเนี่ยเอาของของไทยใหญ่มาผสมผสานกับคนเหนือคนเชียงใหม่
เมนูเด็ดที่นี่คืออะไรคะ ข้าวซอยค่ะ ข้าวซอยเลย
ค่ะข้าวซอยเลยค่ะ วันหนึ่งขายได้เยอะที่สุดกี่จาน
และต้องเป็นพริกแกงที่ผ่านการหมักมาแล้วหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะ
จนได้สีแบบนี้นี่แหละครับ
แต่กว่าจะมาเป็นพริกแกงข้าวซอยได้แบบนี้

ตอนนี้ขอไปชิมความอร่อยจากร้านมะม่วงน้ำปลาหวาน
ที่ขายดีดีคู่ตลาดองค์พระปฐมเจดี
มายาวนานกว่าสิบเจ็ดปีแล้วล่ะครับ
ร้านนี้ก็คือระคังทองน้ำปลาหวาน
ซึ่งแต่ละวันเนี่ยครับมีลูกค้ามารอต่อคิวซื้อยาวยาว
ยอดขายเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นหลักหมื่นต่อวันเลยล่ะครับ
หมื่นหนึ่งสองหมื่นสามหมื่นแล้วแต่วันค่ะ
ขายทุกวันไม่เท่ากันทุกวันเพราะว่าลูกค้ามากน้อยแล้วแต่วันค่ะ
มีน้ำปลาหวานเป็นตัวหลักเลยนะคะก็น่าจะเป็นอยู่ที่กุ้งนะคะ
เครื่องแน่นลูกค้าน่าจะชอบค่ะ
แล้วก็กะปิน้ำกะปิแห้งกำลังจะมีตัวใหม่เป็นกะปิโวค่ะ
ราคาที่อยู่หน้าร้านก็จะมีถ้วยเล็ก สามสิบ แล้วก็ เจ็ดสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อย
แต่ว่าขายราคานี้เป็นสิบปีแล้วนะคะยังไม่ได้ปรับขึ้นราคาอะไรเลย
ซึ่งพอมาถึงก็เจอพี่ยุเจ้าของร้านกำลังจะทำน้ำปลาหวานอยู่พอดี
เลยขอเข้าไปคุยกันก่อนครับว่าน้ำปลาหวานสูตรเด็ดของระคังทองเนี่ยเขาทำยังไง
แต่เห็นมีน้ำเชื่อมที่เตรียมไว้อยู่แล้วในนี้เนี่ยมีอะไรผสมลงไปบ้างล่ะครับเนี่ย
ในนี้ก็จะมีน้ำตาลมะพร้าวกะปิแล้วก็มีน้ำปลาค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นกุ้งฟอยขาวค่ะ อันนี้ก็จะตามด้วยกุ้งใหญ่นะคะ
ใส่กุ้งจนพูนขนาดนี้เลยล่ะครับ
ว่าแต่ทำไมต้องใส่ไปทั้งสองกุ้งแบบนี้ล่ะครับพี่ยู
เพราะว่าลูกค้าบางคนชอบกินตัวเล็กบางคนชอบกินตัวใหญ่ไม่เหมือนกันค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นไฟหอมแดงเลยค่ะถ้าหอมแดงก็จะเป็นสดนิดนึง
อันนี้ก็เป็นพริกจินดา พวกจินดา พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลังจากนั้นก็ทำการคนให้เครื่องต่างทั้งกุ้งแห้งหอมแดงและพริกเข้ากันดี
แล้วก็จะตักเฉพาะผิวหน้าที่เครื่องลอยขึ้นมาใส่กระปุก
เพื่อให้ได้น้ำปลาหวานเครื่องแน่นแน่นเน้นนั่นเองล่ะครับ
น้ำปลาหวานเรียบร้อยก็ต้องขอมาดูที่มะม่วงกันสักหน่อย
ซึ่งที่ร้านนี้เนี่ยใช้มะม่วงอะไรล่ะครับ
ถ้าหลักเลยทั้งปีก็จะเป็นแก้วขมิ้น
ถ้านอกฤดูจะเป็นมหาชนกเดือนเก้าฟ้าลั่นมรกตเขียวสามรส
แต่ถ้ากินเข้าสุดเลยก็จะเป็นแก้วขมิ้นค่ะ
แหมเห็นขายดีขนาดนี้แล้วไปเอาสูตรการทำมาจากไหนล่ะครับเนี่ย

แล้วพอพี่แต่งเข้ามาพี่ก็เข้ามาทำต่อค่ะ
แล้วก็ปรับเปลี่ยนสูตรใช้หอมไทยแท้นะคะ
จินดายอดสนแล้วก็อยู่ที่ตัวกุ้งด้วยอะค่ะ
เปลี่ยนเป็นแบบนี้เลยค่ะก็เริ่มจากโต๊ะเล็กเล็กเลยค่ะ
ขายมะม่วงวันละห้าโลสิบโลยี่สิบโล
ปีแรกๆค่อยๆทยอยเพิ่มขึ้นมาค่ะ
เราก็ดัดแปลงไปเรื่อยจากใช้กุ้งสีนี้ตัวนี้
เราก็ค่อยเปลี่ยนไปเรื่อยปรับปรุงมาตลอดค่ะ
แล้วกว่าจะปรับสูตรจนลงตัวเป็นที่ถูกใจจนขายดีขนาดนี้
เคยโดนอะไรมาบ้างล่ะครับ
บ่นกับด่าเป็นเรื่องปกติอะค่ะ
บางทีก็กุ้งไม่ดีพริกไม่ดีมีกลิ่นนะอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็พยายามแบบจะดูแลแล้วเราก็จะไปบอกเด็กของเราว่ามันเกิดปัญหานี้เกิดขึ้น
ก็ขอโทษด้วยจริงถ้ามันพลาดไปเพราะว่าไม่ตั้งใจจริง
แบบนี้อยากให้ฝากเคล็ดลับความสำเร็จไว้หน่อยดีกว่าครับ
รู้จักตัวของมันมีจุดยืนเป็นของตัวเองค่ะ
เราไม่จำเป็นจะต้องไปเหมือนคนอื่น
ไม่มีใครทำแล้วดีขึ้นเลยค่ะทุกอย่างมันต้องเกิดจากการเริ่มต้นค่ะ
วันแรกห้าโลวันที่สองห้าหกโลวันที่สามแปดโล
มันก็ต้องทนผ่านวันเวลามันจะดีขึ้นนะคะขอให้อดทนนะคะ
ฝากด้วยนะคะระคังทองน้ำปลาหวานค่ะ
ซื้อผ่านออนไลน์ได้นะคะ เฟซบุ๊กค่ะระฆังทองน้ำปลาหวานนะคะ
เศรษฐีป้ายแดงมีกิจกรรมมาให้ร่วมสนุกกันอีกแล้วครับ
เพียงกดไลค์และแชร์เพจเศรษฐีป้ายแดงไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
เฟซบุ๊คส่วนตัวแล้วแสดงความคิดเห็นแนะนำร้านเด็ดในดวงใจ
ที่อยากให้เราไปถ่ายทำพร้อมใส่แฮชแท็กเศรษฐีป้ายแดงเปิดเป็นสาธารณะ
ก็ลุ้นรับของรางวัลสีสวยใส่แล้วรวยจากรายการไปได้เลยครับ

องพันห้าร้อยหกสิบหก แชร์กันเข้ามา
คิดอยู่ในสมองตลอดว่าเขาอยากอยู่แล้วโรคมันไม่น่าอยู่คิดฆ่าตัวตายตอนทีเลย

วิวจะดูแลแม่เอง วิวจะ

นิดนึงนะแอนนะเดี๋ยวพี่ขอดูนิดนึง เออละ คุณแม่เก่งนะ

ถึงสามชนิดนั่นได้แก่หมูสามชั้นบดมันหมูบดและเนื้อล้วนบด
จากนั้นปรุงรสด้วยกะปิละลายน้ำผงปรุงรสกระเทียมพริกไทยขาว
ใบมะกรูดหั่นฝอยหอมแดงผงขมิ้นพริกแห้งป่นซอสถั่วเหลืองและตะไคร้
จากนั้นเราก็มาทำการยัดไส้ใส่หมูสับโดยที่ร้านจะใช้ไส้หมูอ่อน
นำมาล้างน้ำให้สะอาดเพื่อดับกลิ่นคาวและนำมาใส่เครื่องยัดไส้
พอเสร็จเรียบร้อยก็จะทำการเจาะรูเพื่อให้เวลานึ่งหรือทอดไม่แตกนั่นเองล่ะครับ
จากนั้นนำไปนึ่งประมาณยี่สิบนาทีเมื่อสุกก็จะนำไปทอดอีกประมาณห้านาที
ให้สุกและหอมน่ารับประทานแบบนี้เลยล่ะครับจะได้ขนาดไหน
ให้เจ๊คิมและน้องจ๊ะไปชิมความอร่อยกันเลยครับ มาค่ะเดี๋ยวชิมก่อนเลยแม่
ไส้อั่วไหม ไส้อั่วนะไส้อั่วหมูนะ
ไส้ไส้ข้างนอกเขากรอบนะมันจะมีมันเพิ่มความนุ่ม
แบบเครื่องถึงมากกลิ่นตะไคร้ตีจมูกมาก อร่อย ต่อไปแม่
ไปทางลาบเมืองก่อน ลาบเมืองไหนไหนอะ
หอมพริกลาบขึ้นมาเลย เอาไปคั่วแห้งๆแล้วก็ไม่ใส่มะนาว
แกงฮังเลนะคะมันจะมีเครื่องเฉพาะของมันชิมก่อน
หมูอะเขาตุ๋นจนนุ่ม ถั่วเคี้ยวกรุบกรับ มีขิงตัดเลี่ยน
มีความเปรี้ยวจากมะขามแล้วก็เค็มนิดหวานหน่อย
อันนี้กลมกล่อมอร่อยค่ะ อะ

ต้องใส่หอมค่ะหอมแดงแล้วก็ผักดองค่ะ

และที่สำคัญนะคะหอมกะทิมาก
แล้วเครื่องแกงก็หอมไม่เผ็ดด้วย
กำลังดีเลยแล้วเส้นกำลังดีมากนะคะ

ไม่มีอะไรที่เอาชนะกลิ่นกะทิหอมที่นี่ได้เลย
กะทิกับเครื่องแกงเขาว่า
อยู่ในหัวอยู่ในปากของเราแบบ
อร่อยจริงเนาะ
เรียกว่ารสชาติเนี่ยเหนือแต๊ะเลยล่ะเจ้า
ต่อไปเรามาเปิดใจเส้นทางชีวิตของมาดามแอน
ที่กว่าจะมีวันนี้ได้เนี่ยครับ
อดีตเป็นสาวไทยใหญ่ที่แต่งงานกับคนมีฐานะ
แต่สุดท้ายโดนกีดกันไม่ให้อยู่ด้วย
จนกลายเป็นคนที่ไม่มีที่ซุกหัวนอน
เกิดอะไรขึ้นล่ะครับเนี่ย
คุณแอนพื้นเพดั้งเดิมเลยเป็นเป็นคน
เป็นคนไทยใหญ่ค่ะ มาแต่งงานกับครอบครัวคนรวยค่ะ
ตอนที่ที่เขากำลังรักเรานะคะกำลังหลงเรานะคะ
ตอนนั้นสบายแต่พอหมดรักแล้วทุกอย่างก็เปลี่ยน
พอมีลูกครบหกคนเสร็จแล้วก็ความรักมันเจือจางลง
ทำไมเราเราถึงเลิกกันไปตรงไหนไม่ดี
โดนด่าเรื่องแบบว่าญาติพี่น้องค่ะ
โง่เง่าไม่มีการศึกษา เขาดูถูกเราว่างี้
ก็ขอกลับบ้านเลยค่ะ ขอกลับบ้าน อ่าขอกลับบ้าน
พอกลับบ้านไปทีนี้กลับประมาณสองสามเดือน

วันนั้นไม่มีที่ซุกหัวนอนเลยใช้คำนี้ ไปไหนคะ
ไปหาพี่สาวก่อนค่ะเขาบอกว่าโง่ออกมาทำไม

พี่สาวเราไม่ช่วยเหรอพี่สาวโง่ทำไมไม่ทน
ค่ะ แล้ว ไม่ช่วยไหม ไม่ช่วยค่ะ เอา ก็เลย
ไปหาพี่ก็ไม่มีที่ไป ก็เลยขอเงินเขาสองร้อยเพื่อจะมาเรียน
สระไดร์ตัดผมดัดผมทำเล็บเนี่ย

ชีวิตที่เคยเป็นคุณนายขับรถได้

แล้วตอนนี้ มานั่งรถเมย์อย่างนี้
รู้สึกว่าชีวิตมันตกต่ำที่สุดแล้ว
ตอนนั้นเปิดร้านเสริมสวยอย่างเดียวหรือว่าทำอย่างอื่นด้วยค่ะ ทำ

ตอนแรกเงินเก็บก่อนทีนี้พอมาทำร้านแล้วมันบานปลายไม่ไม่
มีไม่มีเงินทำต่อก็เลยไปกู้
พี่แอนตัดสินใจกู้เงินจำนวนห้าหมื่นบาทมาลงทุนทำร้าน
ซึ่งในที่สุดก็ไม่ประสบความสำเร็จแต่ด้วยความขยันอดทน
ทำให้พี่แอนทนเก็บเงินได้หนึ่งก้อนจำนวนสองแสนบาท
เพื่อมาลงทุนกับร้านข้าวซอยมะดามแอนแห่งนี้นี่แหละครับ
และเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น
เมื่อลูกสาวคนที่ห้าเส้นเลือดในสมองตีบ

อายุยี่สิบสาม แล้วแล้วเส้นเลือดในสมองตีบเขาเป็นอะไร
ตอนแรกติดก่อนค่ะติดก่อนแล้วก็มารักษาตัวค่ะ

หมอบอกว่า รักษาไม่ได้แล้วค่ะ
สิ้นใจที่บนตักบนอ้อมอกแม่เลยค่ะ
เครียดมากเลยค่ะเพราะว่าลูกที่รักเราอะ
ที่ให้ความเติมเต็มความรักให้แม่
มีเขาคนเดียวค่ะ มีเขาคนเดียวที่ดูแลแม่ค่ะ

วันแม่นะวิวรักแม่ทุกวัน

วันไหนที่แม่ดูแลตัวเองไม่ไหว

วิวจะอยู่เคียงข้างแม่เสมอ
คิดอยู่ในสมองตลอดว่าไม่อยากอยู่แล้ว

คือณวันนั้นเนี่ยที่เราคิดสั้นที่เราฆ่าตัวตายเนี่ย

แต่เพื่อนเรามาเห็นใช่ไหมคะ

แล้วก็พาเราส่งโรงพยาบาล

ไปโรงพยาบาลเพราะว่ากลัวเสียเงิน
ไม่มีตังค์ อุ้ย ค่ะ เฮ้ย

พอเราฮึดขึ้นมาเราทำไงทำไงต่อกับร้านนี้
ก็ไปกู้ห้าแสน
ก็มาทำร้านลองดูอีกทีหนึ่ง

แต่เรามันมีข้าวซอยอย่างเดียวไม่ใช่ตอนแรก

ลูกค้าที่มาทานก็บอกว่าอร่อย
ก็เลยมีแรงบันดาลใจมีกำลังใจ

ฝากข้อคิดถึงทางบ้านหน่อยว่า

ต้องมีความอดทนยังไงถึงจะมาจุดนี้ได้
ต้องอดทนอย่างมากค่ะ
ความจนความลำบากมัน

หลักในความสำเร็จเท่าที่มองคุณแอน

เอาชนะความเจ็บปวดต่าง
เอาชนะคำดูถูกต่าง

ถ้าไม่ได้เริ่มจากไม่ได้สร้างไม่ได้แข็งแรงด้วยตัวเอง

แต่อย่างนี้ต่อให้โอกาสหน้าเขาจะ

คิดว่าเขาจะกลับมาสู้อยู่เสมอ

ร้านอยู่ที่ไหนเปิดกี่โมง ค่ะ

ปิดสี่ทุ่มค่ะ อยู่อิสรภาพสามระหว่างห้า สี่แยก บ้านแขกร้านข้าวซอยมาดามแอนสุดร้านน่ะ อ่าชื่อร้านว่า ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณพี่แอนมากๆนะคะ ขอบคุณ
เรียกว่าผ่านอะไรมาหนักจริงเลยล่ะครับ
แล้วมาอิ่มจุกกันต่อกับชาบูบุฟเฟ่กันบ้าง
ที่นี่เนี่ยของเขาเยอะจริง
แถมน้ำจิ้มก็เข้มข้นไม่แพ้กัน
อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะครับว่าเป็นที่ไหน
ตามน้องใบตองไปกันเลยครับ
อิ่มจุกสามสิบสองบาทกลับมาแล้วค่ะและตอนนี้นะคะ
ต้องพาทุกคนมาอยู่ที่หน้าร้านชาบูบอมสาขาตลาดชายทิศนะคะ
ร้านนี้เขาเป็นบุฟเฟ่ชาบูที่มีลายอาหารมากกว่า ห้าสิบ รายการ
มีทั้งหมูหมึกกุ้งวัตถุดิบอื่นเยอะแยะมากมาย
และเมนูอิ่มจุกของเราวันนี้ก็คือ
บุฟเฟ่เก้าสิบนาทีในราคาสองร้อยเจ็ดสิบหกบาทเท่านั้นนะคะ
แต่เราจะให้คุณจ่ายในราคาเพียงแค่ สามสิบสอง บาทค่ะ
กติกาจะเป็นยังไงไปฟังกันเลยค่ะ
กติกาการร่วมสนุกกับกิจกรรมอิ่มจุกสามสิบสองบาท
เมื่อเห็นสัญลักษณ์อิ่มจุกสามสิบสองบาทขึ้นที่หน้าจอ
เซลฟี่ภาพตัวเองขณะรับชมรายการเศรษฐีป้ายแดง
แล้วคอมเมนต์มาที่ใต้โพสต์อิ่มจุกสามสิบสองบาทประจำสัปดาห์
ที่เฟซบุ๊คเศรษฐีป้ายแดงไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
ภาพที่ถูกใจทีมงานจะได้รับรางวัล
ประกาศผลที่เฟซบุ๊คเศรษฐีป้ายแดงไทยรัฐทีวีช่อง
สามสิบสอง ทะแดนเมนูเยอะมาก
แต่ว่าไฮไลท์ของเขาจะอยู่ตรงนี้
เขาจะเสิร์ฟมาแบบนี้เลยนะคะนี่จะเป็นส่วนเนื้อสัตว์ที่เราสามารถเลือกได้
ว่าคุณจะเป็นหมูล้วนเนื้อล้วนหรือว่าจะผสมกันระหว่างหมูกับเนื้อก็ได้
ไฮไลท์ของเขาอีกอย่างก็คือนี่หมูไม้ไผ่อันนี้ต้องลอง
รวมไปถึงใครที่เป็นสายเนื้อก็เลือกได้เลยเนื้อก็มีนะคะ
แล้วก็พวกลูกชิ้นต่างๆไส้กรอกเยอะแยะมากมายทะลงทะเลก็มี
แล้ววันนี้นะที่ไม่ต้องเลือกทานเนี่ยจะเป็นน้ำซุปสองอย่างนะคะ
ก็คือเป็นชาบูน้ำใสกับชาบูสุกี้น้ำดำนะจ๊ะ

จิ้มพอนสึจะมีความเค็มๆปนเปรี้ยวๆนิดนึง
เข้ากับน้ำชาบูน้ำดำมากแล้วส่วนหัวไหล่หมูอะนุ่มไม่เหนียว
สันคอกินกับน้ำจิ้มหม่าล่าของเขา
อร่อยมีความหอมหอมพริกหมาล่าเผ็ดเผ็ดเค็มเค็ม
อร่อยเป็นแบบว่าน้ำจิ้มแบบใหม่ที่ยังไม่เคยทานที่ไหนเหมือนกัน
น้ำจิ้มสุกี้กับหมูไม้ไผ่กันนะครับ

หนวดปลาหมึกคือแบบกรึบเลยอะเด้งดึง
และนี่ค่ะสำหรับบุฟเฟ่ร้านนี้ของหวานเขาไฮโซมาก

สำหรับในเซตนี้จะได้ครัมบูเล่ไปเลย

เมนูอิ่มสุขของเราในวันนี้ก็คือนี่เลยค่ะ
บุฟเฟ่ราคา สองร้อยเจ็ดสิบหก บาท
แต่เราให้คุณจ่ายเพียงแค่ สามสิบสอง บาทเท่านั้นค่ะ

สาม สอง หนึ่ง ถ่ายค่ะ
และตอนนี้นะคะสัญลักษณ์อิ่มจุกขึ้นมาที่หน้าจอแล้วนะคะ
รีบๆเซลฟี่ภาพของคุณเองได้เลย
แล้วส่งมาร่วมสนุกกันที่ Facebook เศรษฐีป้ายแดง

บุฟเฟ่สามสิบสองบาทเท่านั้นนะคะ
และสำหรับใครที่อยากจะมาอิ่มจุกแบบใบตอง

ร้านชาบูบองสาขาตลาดชายทิศนะคะ
ร้านเขาเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงไปจนถึงเที่ยงคืนเลย

และกลับไปติดตามความสนุกกับเศรษฐีป้ายแดงกันต่อเลยค่ะ
อิ่มจุกกันจนพุงกลางขนาดนี้
คุ้มสุดไปเลยใช่ไหมล่ะครับ
แต่จากชาบูบุฟเฟ่ที่ขึ้นชื่อเรื่องของน้ำซุป
เราขอไปต่อกันที่อีกหนึ่งร้านที่ขึ้นชื่อเรื่องหมูหมูกันบ้าง

ซึ่งที่นี่เนี่ยเขาการันตีความกรอบถึงแปดชั่วโมงเลยทีเดียว
ซึ่งจะเป็นร้านไหน
เราไปหาน้องใบตองกันเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมใบตองและเศรษฐีป้ายแดงวันนี้
พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่หน้าร้านนี้เลยนะคะ
หมูกรอบหมูแดงสีวัด

สูตรเด็ดของเขาคือกรอบนาน เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง
แล้วไม่ใช่แค่หมูกรอบอย่างเดียวนะที่ว่าอร่อยแล้ว
น้ำราดของเขาก็อร่อยเด็ดเข้มข้นไม่แพ้กัน
เพราะว่าเขาใช้ส่วนผสมถึงสิบกว่าอย่างเลยนะคะ
เทคนิคการขายของเขาเทคนิคการทำหมูกรอบ
และน้ำราดของเขาจะเด็ดขนาดไหน
เพราะอยากรู้แล้วว่าทำไมถึงขายดิบขายดีขนาดนี้

ตั้งอยู่ริมถนนบริเวณฝั่งตรงข้ามซอยคูบอลสี่
ร้านนี้เนี่ยครับเขาเปิดมายาวนานถึงยี่สิบสองปีแล้วล่ะครับ
ซึ่งเมนูที่ทุกคนมาแล้วจะต้องสั่งเลยนั่นก็คือ
ข้าวหมูแดงและหมูกรอบ
เพราะเขาเนี่ยมีทีเด็ดอยู่ตรงที่น้ำราด
ที่เข้มข้นอร่อยไม่เหมือนใคร
โดยเฉพาะหมูกรอบที่ขายดีดี
ถึงขั้นว่ามีเท่าไหร่เนี่ยก็ยังไม่พอขาย
ขายดิบขายดีขนาดนี้เขามีเคล็ดลับยังไง
ตามน้องใบตองไปคุยกับพี่สุวัสดิ์กันเลยครับ

เฮียเขาว่ากันว่าหมูกรอบร้านเฮียเนี่ยกรอบนานเจ็ดถึงแปดชั่วโมงนี่จริงไหมคะ
จริงครับ ใช้ใช้ฝีมือในการทอด นี่
งั้นขอถามนิดนึงเฮียเอาสูตรมาจากไหนอะ

อ่าแล้วก็พัฒนาปรับปรุงสูตรไปเรื่อยจนเป็นของตัวเอง
ตอนนี้บอกเลยว่าอร่อยเด็ดแน่นอนนะคะ
ขออนุญาตดูหน่อยได้ไหมว่าหมูกรอบของเฮียเนี่ยชิ้นใหญ่ขนาดไหน

อ่า หมูกรอบสีวัดเชิญชิมจ้า

สองร้อยบาทก็คือขีดละ ขีดละเจ็ด
สิบ ใช่ครับ สิบ บาท จริงๆ นอกจากหมูกรอบที่เด็ดแล้วอะหมูแดงของเฮียก็เด็ดด้วยเหมือนกันไอ หมูแดง ครับ
ส่วนที่จะทำให้อร่อยจริงคือน้ำราดน้ำราดของเฮียเขาว่าใช้แบบ
ส่วนผสมเป็นสิบสิบอย่างเลยเหรอคะ สิบสี่ ใช่ครับสิบสี่สิบห้าอย่าง
อย่างเอาดีเฮียหนูขออนุญาตเลย
ขอดูเคล็ดลับในการทำหมูกรอบหน่อยได้ไหมเฮีย ขอลองหน่อยนะ ดูซิว่าจะทำแล้วอร่อยเหมือนที่เฮียทำหรือเปล่า ได้ครับ ได้ครับ
ไปข้างในกันค่ะ แต่ขอบอกกันก่อนเลยครับว่ากว่าจะได้หมูกรอบที่ใครๆต่างก็ต้องยกนิ้วให้
เรื่องของความกรอบของหนังหมูและเนื้อหมูที่นุ่มจนชุ่มชำก็ต้องมีหลายขั้นตอนอยู่เหมือนกันนะครับ
ซึ่งเคล็ดลับจะเป็นยังไงนั้นอดใจไว้รอช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
แต่ทีนี้มันมีจุดเปลี่ยนบ้านสลามอะถูกงัด
บาท ไปหมดเลยเหรอ อ่าหมดเลย
ก็คิดดูได้วันหนึ่งกำไรร้อยบาทบางบางวันที่ขายน้อยหน่อยก็เจ็ดสิบ
แปดสิบ บาทควรจะเก็บได้ แปดพัน บาทก็ต้องลอกไปสองเดือน
แปดสิบวัน อ่า อ่าแต่ ก็โดนงัดหมดเลยก็คือตอนนั้นขายที่โรงงาน
พนักงานก็เยอะเราก็จะไปเข้าไปขาย
ผมขายอยู่ตรงนั้นก็ขายมาประมาณอีกสิบเจ็ดปี
แล้วผมก็โดนไล่อีก เออ
ไม่เอาละไม่ไม่ไปหาที่ขายละ

เรายังอยู่กับรายการเศรษฐีป้ายแดง
ต้องออกไปทำภารกิจแก้ห่วงจุ้ยเสริมความเห็งปังรวย
ให้กับกิจการร้านค้าต่างต่างกันแล้วล่ะครับใครที่กำลังกังวลเรื่องห่วงจุ้ย
จับตาดูกันไว้ให้ดีเลยนะครับอย่างวันนี้เราจะไปกันที่ร้านครัวอาป๋า
ที่มีขายทั้งยำส้มตำและอาหารตามสั่ง
แต่ด้วยความที่เพิ่งจะย้ายมาเปิดตรงนี้ได้ไม่ถึงปีก็เลยมีความกังวลใจ
ในเรื่องของยอดขายอยากให้สินแสชัยช่วยแนะนำกันหน่อยครับ
สวัสดีครั บ พี่เจ้าของร้านใช่ไหมครับ สวัสดี ค่ะ ใช่ค่ะ
ลูกค้าเยอะช่วงไหนอะช่วงเวลา ก็จะเป็นช่วงเวลาก่อนเที่ยง
แล้วก็จะมีอีกทีก็จะเป็นเย็นเลย เพราะร้านหนูปิด ดึกค่ะ อ๋ อฮะฮะฮะ
พี่เอ๋อยากขายดีไหมครับ โอ้โหถ้าอยากขายดีตามสิงแสเลย โอ้อยากค่ะ
อยากขายดีแล้วก็อยากมีเงิน อะลองของได้นะฮะ
เพราะที่นี่มันผิดอยู่มีทั้งหมดสี่อย่างเท่านั้นเอง
ร้านนี้นะครับของพี่เอ๋หันทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
เพราะฉะนั้นหัวมังกรอยู่ ซ้ายมือหางมังกรอยู่ขวามือสุดเลย
ถ้าอยากจะขายดีอยากปกครองบริวารอยากให้บริวารช่วยกันหาช่วยกันเก็บ
เราก็จะต้องให้พี่เอ๋ย้ายเคาน์เตอร์มาไว้ฝั่งนี้ทั้งหมดเลย
ที่เอ๋ขายเนี่ยรถมันมาเงี้ย มันไม่ได้เก็บแล้วมันไปนู่นหมดเลย
เพราะว่าเข็มทิศมันตัวบ่งบอกเพราะหัวมังกรอะจุดส่งเสริมมาอยู่ฝั่งนี้
จุดที่สองนะครับของพี่เอ๋นะครับที่มีปัญหา
เราจะพาไปดูกันนะครับว่าเราจะแก้ยังไงครับตามผมมาเลยครับ
จุดที่สองของร้านนี้ก็คืออันนี้เป็นประตูห้องนอน
ประตูห้องนอนถ้ามองจากหน้าบ้านเห็นประตูห้องนอนเขาเขาเรียกว่าคนไม่อยู่บ้าน
หรือทรัพย์ไหลออกทรัพย์หนีออกคนไม่อยู่นิ่งคนงานก็ไม่อยู่นิ่ง
เพราะฉะนั้นประตูตัวเนี้ยต้องแก้ นะครับแก้ไปอยู่ไหนต้องไม่หันหน้าออก
หน้าบ้านควรจะแก้ให้ไปอยู่ด้านข้างซึ่งในช่องนั้นเดี๋ยวสิงแสจะไปอธิบายว่า
เราจะแก้ยังไงนะครับฝั่งนี้เป็นห้องน้ำนะครับ
ฝั่งนี้เป็นห้องนอนนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นประตูจะต้องเจาะ อยู่ด้านนี้
ด้านที่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับถึงจะแก้กันออกเลย
อันนี้เป็นผนังเบายิ่งแก้ง่ายเลยครับนะฮะพี่เอ๋ลองแก้ดู
เรื่องที่สามของพี่เอ๋นะครับจุดศักดิ์สิทธิ์ของพี่เอ๋เนี่ยผิดหมดเลย
เหตุที่ผิดหมดเลยเพราะว่าหนึ่งเจ้าที่นะครับ มาอยู่ในตำแหน่งของเขาเรียกว่า
สะอื้นในอกพอดีนั่งอยู่ในท้องมังกรแต่ว่ามันเป็นองศาเสีย
เพราะฉะนั้นเราต้องย้ายเจ้าที่อย่างน้อยต้องมาอยู่ที่หัวมังกร
ตั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้รวมอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลย เพราะนั้นจุดศักดิ์สิทธิ์ก็จะมีพลัง
สิ่งที่สี่ก็คือกระถางทูบเนี่ยฮะกระถางทูบของ พระพุทธรูปต่ำกว่าสะดือ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับกระถางทูบจะต้องไม่ต่ำกว่าแปดสิบเก้าเซน
เพราะฉะนั้นจุดศักดิ์สิทธิ์ตรงเนี้ยพี่เอ๋ควรจะทำเป็น ตู้เก็บสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ตรงนี้ทั้งหมดเลย
และอีกอย่างหนึ่งนะครับอันนี้เป็นเคล็ดลับจากโทรทัศน์เนี่ยนะฮะ
บางครั้งเนี่ยฮะเป็นรูปอะไรผู้หญิงบ้างรูปแบบว่าโป๊บ้าง
หรือว่าอะไรนี่เป็นการแสดงต่างเนี่ยมันก็มาทับหัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ศักดิ์สิทธิ์ท่านจะไม่อยู่นะฮะ
ก็มีแค่นี้เองของพี่เอ๋แก้ตรงนี้ก่อน ไปเจาะประตู
ย้ายประตูจากนี้ไปไว้ตรงนู้นก่อนรับรองแก้ได้เลยครับ
รับรองรู้เรื่องเฮงปังรวย ได้เห็นเคล็ดลับการแก้ห่วงจุ้ยจากสินแสชัยกันไปแล้ว
ตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะกลับไปเปิดเคล็ดลับการทำหมูกรอบ
ของร้านข้าวหมูแดงหมูกรอบสีวัดเชิญชิมกันบ้าง
ว่าทำยังไงถึงได้กรอบอร่อยยาวนาน เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงขนาดนี้

การทำคืออันนี้จากล้างน้ำให้สะอาดแล้วนะฮะ
ใหญ่มาก อ๋อเหมือนค้ำไว้ แล้วก็มาเสียบ
ให้เขาตึงนะใช่ไหมพ่อ โอเค ใช่

เราย่างแล้วน้ำมันพวกมันมันจะไหลเป็นทางแล้วลง
โอเคงั้นเราใส่เครื่องปรุงเลยมีอะไรบ้างคะ

เกลือก็คือปรุงรสเป็นออกแบบว่าเค็ม
มๆหน่อยใช่ไหมคะ พ่อ เออ ชุบลงไปเลยเหรอคะ ใช่ ใช่ใช่ใช่ใช่แล้วก็เอานี่ชุบ

เพราะว่าถ้าบางคนเขาใช้รูปๆเอาอย่างนี้มันจะเข้าไม่เสมอ
ได้แล้วครับแล้วก็ห้อย หลังจากที่ผสมหมูสามชั้นกับเครื่องปรุงจนเข้ากันดีแล้ว
พี่สุวัสดิ์ก็จะนำหมูที่ได้มาย่าง โดยใช้ไฟแรงประมาณสามชั่วโมงครึ่ง
ซึ่งวิธีการเช็คหมูสามชั้นว่าได้ที่หรือยังพี่สุวัสดิ์เขาก็จะใช้มือลูบดูว่าหนังหมูด้านพอไหม
เมื่อได้ความด้านตามที่ต้องการแล้วก็จะนำหมูสามชั้นลงไปทอดทันที
โดยใช้ไฟแรงเพื่อให้หนังหมูผ่องพอหนังสวยได้ที่
จึงเบาไฟแล้วทอดต่ออีกประมาณห้านาทีเพื่อให้หมูกรอบนาน
จากนั้นนำหมูกรอบขึ้นมาพักไว้จนแห้งแล้วถึงจะนำไปสับเพื่อไม่ให้เนื้อหมูยุ่ยนั่นเองล่ะครับ
ก็คือเราได้เคล็ดลับในการทำหมูกรอบไปแล้วนะคะอีกหนึ่งสูตรเด็ดที่ทำให้หมูกรอบที่นี่อร่อยก็คือน้ำราดของเขานั่นเอง
ใส่บดใส่งาเสร็จแล้วก็ใส่ถั่ว แล้วพอเสร็จแล้วแต่งสี ก็คือใส่ซีอิ๊วดำ

เรียบร้อยค่ะสูตรน้ำราดที่ทำให้ร้านนี้แบบ
จากหมูกรอบที่กรอบอร่อยนาน เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง
คือน้ำราดสูตรพิเศษที่ใส่ส่วนผสมเยอะมากจนจำไม่ได้แบบนี้
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวได้เวลาใบตองขอไปชิมเลยละกันนะ
ได้ครับ ไปค่ะ
แต่ก่อนที่เราจะไปชิมกันพี่สุวัสดิ์ยังใจดีใจดี
สูตรเด็ดการทำหมูแดงให้อีกหนึ่งเมนู
วิธีการทำก็ง่ายเลยครับ
โดยที่ร้านจะใช้เนื้อหมูสันใน
นำไปหมักกับเครื่องเทศสูตรพิเศษของทางร้าน
ซึ่งก็จะคล้ายกับน้ำราดนั่นก็คือ

แล้วก็ใส่ผงปรุงรสซีอิ๊วขาวเกลือน้ำตาลสาย

และใส่สีผสมอาหารสีแดงส้มผสมให้เข้ากันอีกครั้ง
จากนั้นใส่กระเทียมหมักทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมง
เพื่อให้เครื่องปรุงเนี่ยซึมเข้าไปในเนื้อหมู
และจึงนำหมูที่ได้ไปย่างอีกสี่สิบนาที
ก็จะได้หมูแดงชำเนื้อนุ่มแบบนี้แล้วล่ะครับ

เปิดเคล็ดลับกันไปทุกขั้นตอนขนาดนี้
ก็ชักสงสัยแล้วล่ะครับว่าจะอร่อยขนาดไหน

ไปชิมพร้อมกับแขกรับเชิญสุดพิเศษ

ที่จะมาช่วยพิสูจน์รสชาติของร้านข้าวหมูแดงหมูกรอบสีวัด
เชิญชิมกันเลยครับ

ก่อนที่จะชิมเดี๋ยวหนูจะเล่าอะไรให้ฟัง
หมูกรอบที่พี่ตุ๊กกำลังจะได้ชิมนั้น
เป็นฝีมือการหมักของหนูเอง

เอางี้ดีกว่าให้พี่ตุ๊กชิมแล้วเดี๋ยวบอกรสชาติมา
ทางเราเนี่ยก็ขอว่าราดพริกลงไป

หมูแดงเขาอะชิ้นใหญ่มากแล้วก็คือมันน้อยแล้วพอมันแบบราดกับน้ำซอสสูตรของเขามันแบบ เข้า กันอะชอบ มาก
น้ำลาดของเขาอะมันจะมีความหอมหอมงาหอมแบบเครื่องปรุงต่าง
และไม่ได้หวานจัดนะจะกลมกล่อมอะ ให้หมดจาน
ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเพราะว่าบอกเลยว่าเจ้าของร้านนะเรื่องราวกว่าจะมาถึงทุกวันนี้
คนต่อคิวยาวขนาดนี้มีที่มาที่ไปนะไม่ใช่ทำปั๊บแล้วปังปุ๊บเลย
ต้องมีแบบว่าเรื่องราวการผ่านมรสุมดราม่ามามากมายเดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของร้านกันไปค่ะ อิ่มอ
อร่อยกับเมนูเด็ดประจำร้านข้าวหมูแดงหมูกรอบสุวัสดิ์เชิญชิมกันไปแล้ว
ก็ได้เวลาที่เราจะมาพูดคุยถึงเส้นทางของพี่สุวัสดิ์ที่กว่าจะมีวันนี้ได้นะครับ
อดีตต้องสู้ชีวิตจากเด็กต่างจังหวัดที่เข้ามาอาศัยอยู่ในสลำ
มีสมบัติติดตัวแค่เสื้อผ้าชุดเดียว อะไรที่ทำให้เปิดร้านขายข้าวหมูแดงหมูกรอบขึ้นมาได้
ให้พี่สุวัสดิ์ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ กว่าเส้นทางที่จะมาประสบความสำเร็จเป็นเศรษฐีป้ายแดง
เมื่อก่อนอะบ้านของเฮียก็ยากจนมาก่อนแล้วก็เลยตัดสินใจ
เข้าเมืองกรุงมาหางานทำ

อาทิตย์หนึ่งก็ได้ประมาณสักสามสิบห้าสี่สิบบาท

ส่วนในสองร้อยบาทเนี่ยผมก็ให้แม่

ก็สะดวกนะกินที่นั่นนอนที่นั่น ใช่ใช่

โต๊ะมาไว้เราจะมีเสือของเราแล้วก็มีหมอนใบร้านก็จะมีพัด
ลมอยู่แล้วพัดลมแบบเนี้ยแล้วก็นอนตรงพัดลมอย่างเนี้ย ใช่ใช่เพราะว่าผมเป็น นอนตรงที่ที่ขาย
ก็คือพี่ชายเฮียจีบซาเล็งขายก๋วยเตี๋ยว
พี่ชายถีบซาเล้งขายอยู่พูดง่าย
จะขายซาเล้งอะ ก็คือพี่ชายเฮีย
แล้วเราออกจากร้านแปลว่าเราจะไม่มีที่นอน
ใช่ครับพอมาถึงก็ต้องมาหาเช่าห้องสลัก

ซึ่งปลูกแล้วก็ข้างล่างมันเป็นน้ำคำ

เวลาเราต้องเอาไอ้เสือน้ำมันเห็นไหม

พอฝนตกมามันก็จะหยดลงมา

กลับต้องมานั่งล้างรถไปซื้อของไปซื้ออะไร
กว่าจะมาเตรียมของคนเดียวกว่าจะได้นอนก็ สี่ทุ่ม เออ
แล้วก็เนี่ยใช้ชีวิต วนไป แบบเนี้ยตีห้าออก
ตอนแรกผมขายก็คือขายที่เดิมของพี่ชายขาย
ก็คือตอนนั้นขายที่โรงงานพนักงานก็เยอะ

ต้องมานั่งเก็บชามล้างชามแล้วก็ถีบไปขายต่อ
เหนื่อยมากเพราะผมคนเดียว

บ้านสลัมอะถูกงัด อ่าตอนนั้น

ก็คิดดูได้วันหนึ่งกำไรร้อยบาท

บาทควรจะเก็บได้ แปดพัน บาทก็ต้องล่อไปสองเดือน ก็แปดสิบวัน

มันก็ท้อเหมือนกันแต่ไม่รู้ทำไงได้

ก็คือขายขับซาเล้งขายก๋วยเตี๋ยวไก่ต่อไป ใช่
อีกประมาณสองปีได้ไหม อ่าผมขายได้ประมาณสองปีกว่า
ผมอายุแค่สิบเก้าผมก็ไปซื้อปิกอัพแล้ว
ก็ไปจอดตรงที่แถวเพชรบุรีตัดใหม่นะไอ้พวก
ตอนนั้นห้องอาหารพวกครับพวกบาร์มันเยอะ
จากขายชามเรากลางวันขายสามบาทไปขายห้าบาท

เขาให้เคอร์ฟิวสี่ทุ่ม ที่ตอนนั้นเคอร์ฟิวปีหนึ่งอ๋อ

ค่าผ่อนรถก็ยังเอา อ่าใช่ก็เลยไปขาย สักนิดสักหน่อยก็ยังดี
ทีนี้พอไปขายเราก็มีไอเดียว่าทำห่อไว้เลย สามสี่สิบห่อ
พวกทำงานกลางคืนออกมาเอาเห็นผมมีห่อ
ก็ซื้อกันซื้อกันซื้อกันซื้อกันแล้วพอผมขายได้ประมาณ
ถ้าเหลืออีกยี่สิบนาทีปุ๊บถอยรถวิ่งกลับ บ้านเลยหนี เลย

แล้วก็ขายอยู่ได้ประมาณสักสองปีเสร็จๆก็โดนไล่

แต่ทีนี้ว่าตอนไปหาเนี่ยหายากมาก
ประเภทหาแล้วจะมีคนมากิน
เพราะว่าถ้าซื้อแล้วเราแต่งแล้วแล้วไม่มีคนมากิน

แล้วพอดีผมโชคดีว่าพอดี

ขายก๋วยเตี๋ยวหรือมาเอาตรงนี้ไม่ดีเหรอคนเยอะว่ากำลังจะปลูกอยู่
กำลังจะตีเสาเข็มผมก็เลยมาดูเห็นก็
คืออันนี้เลย แล้วตึกเนี้ยราคาเท่าไหร่ ใช่ใช่
ตอนนั้นผมซื้อสี่ล้านห้า สี่ล้านห้าแล้วเฮียมีเงิน ไม่เงินไม่พอหรอกครับ
แต่ผมซื้อไม่พอแล้วก็ไปยืมญาติญาติที่เขาเชื่อใจผม
ก็คนละนิดคนละหน่อยคนละแล้วก็เอามาซื้อ

ผมมีความคิดอยู่แล้วว่า
ผมเห็นพี่ชายผมอะเขาไปได้สูตรข้าวหมูแดงมา
มันอร่อยดีมันเข้าท่าไม่รู้จะใจผมนึกว่าต้องเอาอันนี้ละ
ผมก็เลยไปขอสูตรกับพี่ชาย มา เซนก็ ดีเนาะเนี่ยวันแรกที่ทำข้าวหมูกรอบมาขายอะ
เป็นยังไงคะ ก็ถือว่าใช้ได้นะ
ช่วงแรกแรกคือใช้หมูแบบกี่กิโลได้คะ โอ้ ก็ประมาณสามสิบโลได้
โลได้ ในช่วงแรกๆที่มาเปิดอะแล้วก็ขายก๋วยเตี๋ยวคู่ไปด้วย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ ขายข้าวหมูกรอบหมูแดงไปด้วย จนตอนนี้บอกว่าเฮียนับหมูไม่ไหวแล้วอะ
เริ่มจากแบบสามแผ่น แผ่นละ สามโลสี่ โล ตอนนี้คือหมูไม่รู้กี่สิบแผ่นละใช่ ใช่ ใช่ ใช่ใช่
มันมาโป้งเลยก็ตอนที่มีโซเชียลก็ประมาณ สี่ห้า ปีหลังเนี่ย
จุดเปลี่ยนที่ทำให้ร้านแบบคนรู้จักเยอะขึ้นคือสี่ห้าปีหลังนี่เองเหรอคะเฮีย
ช่วงก่อนก็เยอะเหมือน กันนะ แต่มันไม่ได้เยอะแบบระดับนี้ใช่ช่วงเยอะนะ
ก็คือเฮียขายดีตั้งแต่นั่นแหละวันที่ซื้อตึกนี้เรื่อยมา
ได้เรื่อยๆนั่นก็ถือว่าดี ยี่สิบสองเป็นเวลากี่ ปีละที่อยู่ตรงนี้ยี่สิบ
ยี่สิบสอง ปี สามารถปลดหนี้ที่ซื้อตึกเนี่ยสี่ล้านห้าได้ตอนไหนคะ สิบสองแล้วสิบ สองแล้ว
ไม่ถึงสิบปีไม่ถึงสิบปีก็ได้แล้วก็คือก็คืน ญาติไม่เสียไม่ เสียดอกเบี้ย ค่อยๆ ทยอย คืน อ๋อ
ก็ได้มาก็คืนเข้าไป ว่าเคล็ดลับความสำเร็จของเฮียคือแบบขยันประหยัดแล้วก็อดออม
เส้นทางชีวิตของเฮียก็มาจากเด็กต่างจังหวัดเข้ามาอยู่ในเมืองแล้วก็อยู่ในสลัม
ประสบความสำเร็จทุกวันนี้อยากจะให้เฮียเนี่ยแชร์มุมมองความสำเร็จกับคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ต้องขยันแล้วนะแล้วก็ต้องขยันแล้วก็อดทนนะฮะแล้วก็จะสำเร็จมากน้อยขนาดไหนก็แล้วแต่โชคชะตาด้วยเนาะ

ซ้ายมือประมาณ เจ็ดสิบ เมตรนะฮะจะเห็นร้านศรีวัดเชิญกิน

เยอะมาก เลยอะ เยอะมากส่วนหนูก็จะชิมเป็นหมูแดงเพราะว่าหนูหมักหมูกรอบหนูก็เลยไม่กล้ากิน
น่ากินสิน่ากิน อันนี้ เนาะอันนี้ ความ หมูกรอบของเขานะ
อเมื่อกี้ที่เรารีวิวนี่ไงสุ่มซอนนิดนึง

กินไม่ห่วงหุ่นห่วงอะไรเลย